ขอนแก่นคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้หลอนอ้างตัวบอกเขาเป็นพระศิวะนะ

อย่าเข้ามาใกล้นะถ้ามาแตะตัวปั๊บระเบิดมันจะเริ่มทำงานทันทีนั่น
และยังไปกระโดดถีบประตูกระจกร้านอาหารแตกด้วยครับ

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ผู้ชายคนนี้ครับ
นอนเลือดนองพื้นอยู่ นะฮะที่หน้าร้านอาหาร

เพราะว่าไปกระโดดถีบประตูกระจกร้าน

เหตุเกิดช่วงบ่ายสองที่ผ่านมาครับ

ริมถนนทางเข้าสนามบินตะบนบ้านเป็ด

ผู้ชายคนก่อเหตุอายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี

มีแผลชะกันถูกกระจกแทงที่ขาขวา
เลือดไหลเต็มเลยนะฮะ

เจ้าของร้านแจ้งตำรวจสพบ้านเป็ด
แล้วก็กู้ชีพมาช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลไปครับ
นางสาวจิรารัฐบุญชมเจ้าของร้านอาหารเล่าบอกว่า
เปิดร้านอาหารตามสั่งแล้วขายของชำไปด้วย
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงของแตก
ก็ลงมาจากชั้นบนมาดูอ้าวประตูกระจกชั้นแตก
แล้วเจอผู้ชายคนนี้นอนขาเลือดไหลเลยนะ

แล้วชายคนนี้ยังพูดว่าเขาเป็นร่างของพระศิวะนะ
เมียเขาอยู่อินเดียห้ามใครมาแตะต้องตัว
ถ้าแตะปั๊บเดี๋ยวชนวนระเบิดมันทำงานเลยนะ
มีขบวนรับเสด็จอะเขาก็มาก่อความ
เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ค่ะไม่รู้เรื่อง
ใช่เขาว่าเขาเป็นพระศิวะเป็นอะไรไปอย่างนี้ค่ะ

เขามีชนวนระเบิดมันจะระเบิดออกมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเมายาเมาอะไรเป็น
เจ้าของร้านเล่าอีกว่าทรัพย์สินที่เสียหายเป็นประตูกระจกครับ
ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเดี๋ยวจะหาช่างมาซ่อม

พันธบทโทประเสริฐตุ้มฉิมนะครับรองผู้กำกับ
การสืบสวนสพบ้านเป็ดก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็พาผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลไปก่อน
เดี๋ยวจะตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วย
ถ้าอาการดีขึ้นคุยรู้เรื่องนะ